หนึ่งนักแสดงสาวสวยคนนี้แหมนางเอกสาวลูกครึ่ง

แต่ถ้าบอกว่าปูไม่ได้เป็นนางแบบไม่ได้เป็นนักแสดง
ดิฉันว่าอีกหนึ่งอย่างที่เธอเหมาะสมมากเลยก็คือ

เพราะว่ามีคนขนาดนั้นว่าชีเป็นคนที่สวยจากภายในสู่ภายนอกของจริง
คือบอกเลยนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเดี๋ยวให้ฟังคำตอบของเธ
ถ้าตอบคำถามแบบนี้เวลาประกวดนะมงลงคุณ
ดิฉันจะบอกให้เธอได้มีการพูดถึงการเดินหน้าทำงานเพื่อการกุศล
ผลักดันเรื่องของผู้ลิภัยอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว

ล่าสุดเธอบอกว่าเธอวางเป้าหมายการทำงานเพื่อสังคม

การศึกษาของเด็กไทย
เธออยากที่จะพัฒนาการศึกษาของเด็กไทยให้ดียิ่งขึ้น
โดยอาศัยชื่อเสียงของเธอในฐานะคนบันเทิงนี่แหละค่ะ

แม่ปูคนอ่างทองพี่ปูเองก็เป็นคนที่แบบ
ไม่ได้ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยทำงานมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด

พ่อมีรายได้ที่ส่งปูไปได้รับการศึกษาได้ไปเรียนต่อ
ปูก็ได้เห็นว่าท้ายแล้วดาราเป็นกลุ่มคนที่ได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่น
แต่ถ้าปูได้มีชื่อเสียงระดับโลก
สิ่งที่ปูจะได้นำเข้ากับประเทศปูมันเยอะมากเลย
เพื่อที่จะห้างให้คนรู้จักว่านี่คือคนไทย
งานสังคมที่ปูไฝฝันปูสามารถเอาเงินเข้าประเทศ
เพื่อช่วยเหลือองค์กรหรือมูลนิธิหรือรัฐบาลในแบบที่ปูต้องการ
ก็คืออุทิศชีวิตกับงานสังคมนั่นคือเป้าใหญ่สุด

นี่แหละมงลงเลยปูประยา

ป่านนี้ส่งประกวดนางงามแล้วค่ะคุณ นางงามแล้วนะ